เมื่อวานนี้ที่พลเอกประยุทธ์นายมนตรีออกมาแถลงเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ย
ก็มีเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันออกมาอยู่พอสมควร

มุมก็กังวลใจอันนี้ต้องยอมรับนะฮะ
เนื้อหาหลักหนึ่งก็คือเดี๋ยวหนึ่งพฤศจิกายน
เราจะเปิดประเทศสำหรับนักท่องเที่ยวจาก สิบ ประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำ

ธันวาคมนะจะให้ ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สถานบันเทิงเปิดอะไรได้อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คนแสดงความเห็นกันเยอะแยะ ในส่วนที่เขาวิจารณ์เขามองว่ายัง
ไม่ควรจะรีบเปิดประเทศก็มีอย่างบางคนเนี่ยบอกว่า
ถ้ารัฐพร้อมเปิดประเทศก็ควรคืนเสรีภาพให้คนไทย
เพราะยังไม่ยกเลิกเคอร์ฟิลล์ เตรียมรับมือระลอกใหม่ด้วย
อันนี้ด้วยความเป็นห่วงใช่ไหมฮะอย่างเปิดโรงเรียนมหาลัยให้ได้ก่อน
ฉีดวัคซีนครบหรือยังเปิดไปก่อนเดี๋ยวเชื้อแพร่อีกก็ต้องปิดอีก
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแต่ในฝั่งที่เขาเห็นด้วยเขาก็มี
อย่างเช่นฝั่งที่เห็นด้วยบอกว่านี่คือสิ่งเดียวที่เห็นด้วยกับความคิดของนายก
ประเทศที่ควบคุมโควิดได้และใครที่ฉีดวัคซีนครบโดส
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็ลองส่ง
เนื้อหาที่นายกแถลงเนี่ยคือการเปิดประเทศนับถอยหลังก็หนึ่งพฤศจิกายน
ก็อีกประมาณสิบเก้าวันยี่สิบวันเปิดรับนักท่องเที่ยวสิบประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ
อย่างเช่นอังกฤษสิงคโปร์เยอรมนีจีนอเมริกา ต้องเป็นผู้ฉีดวัคซีนครบโดส
ทีนี้ไม่ต้องกักตัวก็เดินทางเที่ยวในเมืองไทยได้เลย
และหนึ่งมกราคมหกห้าเนี่ยนะฮะปีหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนประเทศอีก
แล้วจะคลายล็อกดาวน์พิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหารได้
ภายในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ด้วยนะฮะ
วันนี้มีการประชุมคอลโลมอนะครับทุกผู้ชมครับ
นายกยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นหรือว่าพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ
แต่คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

คุณอนุทินบอกว่าก็เปิดได้แต่ว่ามันก็ต้องมีมาตรการ
อย่างเช่นประเทศสิบประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำที่จะเข้ามา
ว่าจะมีประเทศไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างนอกจากที่นายกบอกไป
แต่มาตรการต่างเนี่ยต้องระวังให้มากที่สุดนะฮะ
เดี๋ยวฟังคุณอนุทินนะครับ เปิดได้ถ้าเกิดมันดูแล้วไม่ดีก็ก็พร้อมที่จะจะมีมาตรการแก้ไขปัญหาต่อไป เราต้องยืดหยุ่นนะถ้าไป ไปฟิกไว้หมดแล้วก็ไปบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นถ้าบอก

มาตรการที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณอนุทินบอกว่านี่เป็นเป็นเพียงแค่นโยบายนะส่วนจะปฏิบัติได้แบบไหนอย่างไรเนี่ยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับวัคซีนโควิดสิบเก้าวันนี้เราฉีดไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

เข็มแรก สามสิบห้า ล้านโดส
เข็มสอง ยี่สิบสามล้านโดส
เข็มสามก็หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าโดสนะครับ
ทาง กรมควบคุมโรคเนี่ย
ตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าร้อย
จะฉีดให้ถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านโดสนี่นะฮะ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิชวนคุยไว้นะคะ